เมื่อวานครับสองตัวแทนจากไทยนะครับ

เก้าสิบนาทีในศูนย์ศูนย์ต้องต่อเวลาพิเศษ

จากโจทานโบลิงกินาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ

ก็ทำให้ต้องดวนจุดโทษตัดสินสุดท้ายเนี่ยครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ
หลังเกมนะครับทางอิชิกุญซือของทางบุรีรำบอกว่า
เป็นเกมที่อึดอัดเพราะว่าไม่สามารถทำเกมตามที่ถนัดได้
แล้วก็ข้อผิดพลาดมีหลายจุดมาก
แต่สิ่งที่ต้องรีบแก้ไขก็คือการไม่สามารถรักษาสกอร์ที่นำอยู่ได้
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามถึงการพลาดจุดโทษของสามผู้เล่นนะครับ
อิชิบอกว่าเขาไม่ได้มองจุดนี้เลย
แต่มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีของเกมมากกว่า
ที่ไม่สามารถเอาชนะในเวลาได้
ส่วนอีกคู่ในรอบเพลย์ออฟครับการท่าเรือบุกแพ้อุนซาฮุนได

จากทางซอยกีอยู่นาทีสิบสามอึมวอนซานนาทีแปดสิบสอง
แล้วก็นาซิเบนโตโลเปสลูกจุดโทษนาที แปดสิบแปด
ก็ส่งผลให้การท่าเรือตกรอบเพย์ออฟไปอีกหนึ่งทีม
หลังเกมเจด็ดมีลาบกุญซือสิงห์เจ้าท่าก็บอกว่า
ทีมเสียประตูแรกแล้วเสียกองหน้าตัวหลักอย่างโบดีย่า
ด้วยอาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกม
ทำให้แทคติกที่เตรียมมานะครับใช้ไม่ได้

เชื่อว่าทุกคนได้ประสบการณ์กลับมาปรับใช้ในเกมลีกที่เหลืออีกห้านัดด้วยครับ
ส่วนทีมชาติไทยที่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองเกมช่วงปลายเดือนนี้
เจอกับทีมชาติเนปานอันดับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของโลก
แล้วก็สุรินามอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบของโลก

ตัวเองแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องในวางแผนแล้วครับ
จะมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองเกมกับทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าไทย
เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าทีมไทยพร้อมแค่ไหนกับการไปแข่งขัน
เอเชียนคลับรอบคันเลือกที่อุสเบกิสถาน

เดือนมีนาคมชุดใหญ่สองนัด
มีนาคมเจอเนปานที่ชมบุรีสเตดียม

แล้วก็จะคิกออฟกันหนึ่งทุ่มทั้งสองเกมนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ไทยรัฐทีวีถ่ายแล้วสดทั้งสามเกมนะครับ
มีนาคมเจอกาต้าห้าทุ่มนะครับเข้าสัญญาณสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาเจอจีน หนึ่งทุ่มก็เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับเดี๋ยวรอก่อนนัดจัดอันดับนะครับยืนยันวันเวลาแข่งขันอีกครั้งครับ